เริ่มกันที่ดรปัญญาหาลำยวงนะคะอธิบดีกรมพละศึกษาก็แถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพ
การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ
โดยในชื่อนครสวรรค์ศึกษาเกมซึ่งก็มีนายอภิสันสง่าศรี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และดรพินโยนิโรธนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมด้วยค่ะ
โดยการแข่งขันนี้นะคะก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคมในปี สองพันห้า
ซึ่งก็มีปลาเสือตอค่ะเป็นสัญลักษณ์นำโชคของการแข่งขัน
เกมที่ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ที่จังหวัดนครนายกจะมีพิธีปิดในวันนี้ค่ะ
แล้วก็จะส่งต่อเจ้าภาพครั้งต่อไปให้จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ในนามของกรมรักษานั้นค่อนข้างที่จะชื่นชม
แล้วก็แสดงความยินดีกับจังหวัดนครนายกนะครับ
ที่ดำเนินการจัดการขันในครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีครับ